กว่านะคะวันก่อนเนี่ยเรานำเสนอไปแล้วค่ะคุณผู้ชมว่าคุณสงกรานต์เตชะนรงค์นี่นะคะเขาได้โพสต์ภาพเป็นการ์ดอวยพรจากน้องปีใหม่แล้วก็แม่แอฟอะค่ะ
บอกว่าหายเร็วนะคือตอนนั้นเราก็ไม่ทราบแน่ชัดเหมือนกันว่าคุณสงกรานเขาป่วยเป็นอะไร
แต่ว่าตอนนี้ทราบมาแล้วค่ะว่าคุณสงกรานเนี่ยเขาไม่ได้ป่วยนะคุณเขาประสบอุบัติเหตุปั่นจักรยานไปชนกับรถกระบะค่ะที่เขาใหญ่เนี่ย
ถือว่าเป็นอุบัติเหตุที่ค่อนข้างหนักเลยเพราะว่าอะไรคุณผู้ชมดูตามภาพเลยนะ
รวมไปถึงขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงได้แล้วด้วยค่ะโดยเฉพาะบาดแผลขนาด ใหญ่ที่หลายคนสังเกตเนี่ยว่าที่หน้าเนี่ยโอ้โหโดนอะไรมา บริเวณใบหน้าด้านซ้ายเนี่ยมันปูดบวมออกมาเลยนะฮะ กว่าโทรศัพท์จะยอมให้สแกนหน้าคุณขาปกติสมัยนี้ โทรศัพท์หลาย รุ่นหลายยี่ห้อมันสแกนใบหน้าไง ค่ะ ปูดตาแดงโอ้โฮ ดูตาดิ ค่ะค่ะ
มันไม่ให้สแกนใบหน้าเพราะมันจำใบหน้าเดิมของคุณสงกรานไม่ได้นะคะต้องใช้เวลาพอสมควรถูกต้องค่ะรวมไปถึงอีกภาพหนึ่งคุณขาเป็นคุณแม่เดินทางไปเยี่ยมคุณสงกรานแล้วคุณสงกรานบอกไว้ว่าตอนนี้แข็งแรงแล้วมีอะไรไทเทเนียมเพิ่มมาอีกชิ้นนึงค่ะแล้วเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะคุณสงกรานเขาก็